คุณผู้ชมไปดูเจ้าหน้าที่การเงินของเทศบาลตำบลลาดยาว

ยักยอกเงินโอ้โหสิบห้าล้านบาทเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คุณผู้ชมครับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้บังคับการป้องกันปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบหรือว่าปป.
กับฝ่ายปกครองเข้าจับกลุ่มนางสาวพัชราอายุสี่สิบเอ็ดปี
เธอเป็นเจ้าหน้าที่การเงินครับ

คือเธอเนี่ยมีพฤติกรรมนะครับยักยอกเงินไป
ความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย
แล้วก็เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ในห้องประชุมของเทศบาลตะบนลาดยาวเลย
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบความผิดปกติของเงินกองคลังของเทศบาลเนี่ยลาดยาวเนี่ย
ว่าเงินมันหายจากการเบิกถอนเงินในบัญชีธนาคารเทศบาล
โดยไม่ทราบวัตถุประสงค์ถอนตั้งแต่เมื่อไหร่
โน่นครับยี่สิบหกมกราคมปีที่แล้วถอนเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา
คุณผู้ชมกี่ครั้งรู้ไหมสองร้อยยี่สิบขอ
ขออภัยสองร้อยสิบห้าครั้ง
โอ้โหจนถึงสิบเจ็ดมกราคมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยรวมเป็นเงินกว่าสิบห้าล้านบาท
และจากการตรวจสอบทราบว่านางสาวพัชรา
มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการเบิกถอนเงินไง
นะครับก็รับหน้าที่เธอโดยตรงเนี่ยแล้วก็เงินต่าง
เทศบาลอยู่ในความรับผิดชอบหมดยักยอกไปใช้ส่วนตัว
มันมีช่องโหวคือเธอเป็นคนถือรหัสพิน
เบิกถอนเงินจากธนาคารได้
นางสาวพัชราเนี่ยเธอยอมรับว่าเอาเงินดังกล่าวไปใช้หนี้
แล้วหนี้มาจากไหนอะหนี้มาจากการกู้เงิน
กู้เงินแอปพลิเคชันออนไลน์อ้าวแล้วกู้มาเงินไปทำอะไรอะ
เธอติดการพนันออนไลน์อย่างรุนแรงครับคุณผู้ชมฮะ

ไม่เกี่ยวหัวหน้างานไม่เกี่ยว
นี่แหละครับพิษภัยของพนันออนไลน์ฮะ